มาดูความเดือดเนื้อร้อนใจของแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยนะคะ
เธอทำลอตเตอรี่หาย หกสิบห้าชุด หนึ่งร้อยสามสิบใบคิดเป็นเงินก็หมื่นกว่าบาทค่ะ
ก็เลยมาร้องสื่อมวลชนนะคะบอกว่าช่วยกระจายข่าวหน่อยได้ไหม

เราก็ตอบว่าได้แล้วค่ะเป็นความทุกข์ของชาวบ้านนี่ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าวราพรเก่งมากอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ที่จังหวัดกระบีแล้วก็ขายลอตเตอรี่ด้วย
มาร้องสื่อมวลชนให้ช่วยตามหาลอตเตอรี่
งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกสิบห้า ชุด รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ ใบ

ก็คือค่ำวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เล่าต่อบอกว่าในวันเกิดเหตุคือค่ำเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ไปนั่งกินข้าวกับคนรู้จักอีกสองคนที่ร้านอาหาร
ร้านอาหารอยู่ตรงไหนคะเราจะได้ตามให้ถูก
ร้านอาหารก็อยู่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่
โดยนำลอตเตอรี่ทั้งหมดใส่ไว้ในกระเป๋าสีดำ

หลังจากนั้นพอทานเสร็จปุ๊บเรียกเก็บเงิน
พอจ่ายค่าอาหารเสร็จแล้วก็ลุกจากร้านอาหารไป
โดยลืมลอตเตอรี่ทิ้งไว้ทั้งกระเป๋าเลยนะคะ
นึกขึ้นได้ก็คือก็กลับถึงบ้านแล้ว
ติดต่อทางร้านกลับไปแต่ทางร้านบอกว่าไม่มีนะคะ
ก็เลยรอจนถึงเช้าตอนรอเนี่ยก็คงกระวนกระวายใจมีน้อยนะคะ

บอกว่าพยายามหาแล้วหาเล่าก็ไม่เจอ
ที่สำคัญร้านอาหารร้านนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดซะด้วย
ก็เลยไม่สามารถที่จะไปดูภาพย้อนหลังได้นะคะ
นี่เธอถ่ายไว้เป็นหลักฐานแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าทุกข์หน่อยค่ะ พอมารู้ตัวอีกทีนึงว่าลืมกระเป๋าก็แชทไปหาเจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่มี
ที่ โรงพักกระบี่ ลอตเตอรี่ทั้งหมดหกสิบห้าชุดจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบใบค่ะ ที่หายไปก็อยากจะให้ คนที่เก็บได้นำมาคืนหน่อย
เพราะว่าถึงเก็บได้ยังไงก็สมมุติถูก
ถูกรางวัลก็ขึ้นเงินไม่ได้เพราะว่าเราได้อายัดไว้ที่กองฉลากแล้ว
ถูกรางวัลก็ขึ้นเงินไม่ได้เพราะคุณวราพรไปอายัดไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่เอาไปเอามาคืนเถอะนะ
เธอบอกว่าเธอไม่สบายใจเลย
เล่าต่อเธอบอกว่าชอบซื้อลอตเตอรี่ไว้จำนวนมากแล้วก็แบ่งขายต่อให้กับเพื่อนๆคนรู้จัก
ก็เลยอยากให้คนที่เก็บได้หรือหยิบไปนำมาคืน
ยินดีที่จะมอบสินน้ำใจให้ด้วยนะคะ
ก็เป็นความไม่สบายใจของเธอ
อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใครที่พบเจออาจจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็เอามาคืนซะนะ
เมื่อวานนี้โชคดีนะแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ลืมทั้งแผง